ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบเอ็ดปี
ค่ะหลังเลิกงานก็มักจะดื่มเหล้าเป็นประจำค่ะ
ดื่มจนเป็นนิสัยดื่มทุกวันดื่มแบบนี้
แล้วก็มักจะหกล้มเป็นประจำ
ทีนี้ล่าสุดค่ะนี่น่าจะเป็นการหกล้มครั้งสุดท้ายของเขา
เพราะว่ามีคนไปพบเป็นศพอยู่ในห้องนอนชั้นบนของบ้านแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเลือดกำไดเนี่ยไหลออกมานะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาในท้องที่สพเมืองกาลสิน
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบ้านนี้แหละค่ะ
ไปพบว่าห้องนอนชั้นบนของบ้านเนี่ย
มีศพของนายสุริยาเวียงธรรมอายุห้าสิบเอ็ดปี
สภาพศพเมื่อสักครู่เห็นนะคะเนี่ยค่ะ
คว่ำหน้าสวมเสื้อแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นสีดำ
บริเวณบันไดพบรอยเลือดหยดอยู่การตรวจสอบของร่างกายเนี่ย
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบร่างกายผู้เสียชีวิตไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ในจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือรื้อค้นทรัพย์สินค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามพูดคุยกับหลานสาวผู้ตายชื่อว่านางสาววิพาพร
กองพาบอกว่าที่บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
พักอาศัยอยู่ด้วยกันสามคนก็คือเธอแล้วก็แม่ของเธอ
รวมถึงคุณลุงที่เสียชีวิตเธอกับแม่นอนด้านล่างส่วนลุงนอนชั้นบน
ก่อนเกิดเหตุเวลาสักประมาณเที่ยงคืนเธอกับแม่ได้ยินเสียงลุงกลับมาที่บ้าน
ก็เสียงดังเหมือนคนล้มแบบนี้ปกติไม่ได้เอกใจอะไร
คือล้มเป็นอาจินดื่มเหล้าเมาหน้าสองหลังสามหน้าสามหลังสอง
ก้าวไปก้าวมาก็ล้มเนี่ยนะคะ
ก็แบบนี้จนเขาไม่ได้เอกใจอะไรแต่ปรากฏว่าช่วงเช้าเนี่ยไปพบรอยเลือด
ก็เลย เดินตามรอยเลือดขึ้นไปดูไปพบว่าลุงเสียชีวิตแล้วค่ะ
เพราะว่าหนูเห็นเลือดปกติหนูเห็นเลือดแล้วทีนี้หนูหนูไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่ามันเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยส่งให้พี่สาวดู
ปกติหนูก็ไม่เคยส่งหรอกค่ะแต่เมื่อเช้าหนูก็เลยส่งให้พี่สาวหนูดูว่าเลือก
สงสัยลุงจะล้มเมื่อคืนเพราะว่าหนูได้ยินเสียงมันเสียงมันดังมากเลยอะค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลยพี่สาวก็เลยว่ารีบขึ้นไปดูหน่อยเผื่อแกเป็นอะไรค่ะ
หาที่ประคบประคบไปให้แกหน่อยเผื่อแกแบบไอ้เนี่ยค่ะ
หนูก็เลยแต่งตัวเสร็จวันนั้นแต่งตัวเสร็จหนูก็เลยขึ้นไปดู
ประตูมันไม่ได้ล็อกแล้วทีนี้หนูก็เลยเห็นเห็นนอนท่านั้นนะคะ
คือน้องสาวของผู้ตายเนี่ยคุณป้าท่านนี้ค่ะ
คุณผู้ชมบอกว่าปกติเนี่ยพี่ชายก็คือผู้ตายเนี่ย
สุราเป็นประจำหลังเลิกงานก็จะซื้อสุรามาดื่มกินจนเมา
แล้วก็หกล้มเป็นประจำแบบนี้ซึ่งครั้งนี้เนี่ยน่าจะดื่มไปเยอะ
จนทำให้ร่างกายมันรับไม่ได้ก็เลยเกิดเกิดเลือดเลือดกำเดาไหลออกมา
หลังจากนั้นก็เลยล้มลงเสียชีวิตนะคะ
ญาติพี่น้องเองก็ไม่ได้มีการติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วค่ะ